เมื่อเย็นวานนี้นะครับหลังจากที่เกิดเหตุหญิงสาวคนหนึ่ง
ถูกแทงจนเสียชีวิตนะครับ
นี่ฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หน้าร้านเหล้าแห่งหนึ่งที่พื้นที่ตะบนสรรปูเลยอำเภอดอยสะเก็ด

กู้ภัยกับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไปช่วยกันนะฮะ
หลังจากที่เกิดเหตุผู้ชายคนหนึ่งใช้มีด
แทงนางสาวสุภาพรแก้วศรีดาหรือว่าเม

กู้ภัยมาถึงพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแล้ว

คนที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อนายศรีทนเขื่อนเพชร
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
นี่นะฮะใช้มีดปลายแหลมเนี่ยแทงเข้าที่ใบหน้าที่หน้าอกที่หน้าท้องที่ชายโครง
จนนางสาวสุภาพรเนี่ยเขาบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิต
ระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล

ก่อเหตุแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ขี่จักรยานยนต์หนีไปทางถนนท่ารั้วสรรกำแพงนะครับ
ตำรวจก็ประสานไปยังญาติของนายศรีทนนะเพื่อให้เกลี้ยกล่อมให้มามอบตัว
เพราะว่าเคยติดคุกคดีฆ่าคนตายมาก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วเขาเคยแบบเคยพูดเอาไว้นะเหมือนกับลั่นวาจาไว้ว่านี่ถ้าเกิดเขาไปฆ่าคนตายอีก
เขาจะไม่ยอมให้ถูกจับอีกนี่มาก่อเหตุอีกนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องบอกกับญาติญาติบอกถ้าเจอตัวเนี่ย
บอกให้มามอบตัวนะ ล่าสุดตำรวจได้ตัวนายศรีทนแล้วนะครับ
หลังจากญาติเนี่ยแจ้งตำรวจนะบอกว่าเนี่ยเขาอยู่ที่บ้านตรงนี้
ให้มาเอาตัวไปเลยนี่ฮะ บ้านในตะบนสันนาเมงอำเภอสันทรายนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวมาแล้วก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ร้านเหล้าตองนี่ที่จุดเกิดเหตุนี่ถือตอนนั้นใช้มีดนะฮะ
นี่เจ้าหน้าที่ก็ให้ใช้อุปกรณ์อะไรแหลมเนี่ยมาแทนการทำแผนตรงนี้นะฮะ
โอ้โหอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับนายศรีทนนายศรีทนอ้างว่าอย่างนี้
คือสารภาพว่าใช้มีดเนี่ยแทงนางสาวสุภาพรจริง
ก่อนเกิดเหตุอ้างว่าผู้ตายเนี่ยโทรเรียกเข้ามา
ให้มาจ่ายเงินค่าเครื่องดื่ม มาจ่ายเงินค่าเหล้าอะไรพวกนี้
ซึ่งนางสาวสุภาพรเนี่ยเขานั่งดื่มกินอยู่
แต่พอมาถึงมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันถูกนางสาวสุภาพรด่าก่อน
ผู้ต้องหาอ้างว่าถูกด่าแบบสาดเสียเทเสียใช้ถ้อยคำหยาบคาย
แบบ ด่าตัวเงินตัวทองอะไรประมาณอย่างนี้แต่อันนี้คำกล่าวอ้างผู้ต้องหานะฮะ
ต้องให้ความเป็นธรรมผู้ตายด้วยขวามือเนี่ยนะครับ
นางสาวสุภาพรหรือว่าเมย์ ผู้ต้องหาอ้างว่าตอนนั้นทนไม่ได้นะครับ
ทีแรกจะเอามาขู่ก่อนแต่นางสาวสุภาพร
เก้าอี้ไม้ขึ้นมาทำท่าจะมาฟาดใส่เขาก่อน
ก็เลยเอามีดเนี่ยจ้วงแทงใส่ไป
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
โดยเอามีดไปทิ้งที่ป่าข้างทางตรงข้ามสุสานบ้านหลักปัน แล้วก็
ขี่รถไปกลับไปตั้งหลักที่บ้านทีแรกเนี่ยตอนที่ขี่รถหนีไป
เนี่ยนายศรีทนอ้างว่ายังไม่รู้ว่าเขาตายหรือเปล่าจนมารู้
ข่าวนะก็เลยบอกญาติให้แจ้งตำรวจเพราะอยากจะมอบตัวหลังจาก
ทำแผนเสร็จ เจ้าหน้าที่ก็ เอาตัวไปฝากขังต่อเลยนะครับแจ้ง
ข้อหาเบื้องต้นก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา อันนี้คำกล่าวอ้างผู้
ต้องหานะ เขาก็อ้างว่ารู้จักผู้ตายแบบนั้นแบบนี้นี่นะฮะช่วง
เย็นที่ผ่านมาทางญาติกับครอบครัวของนางสาวสุภาพร มารับศพ
ที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับ สามีของผู้
ตายนะฮะคุณศักดิพัฒน์บอกว่าช่วงเกิดเหตุเย็นเมื่อวานนี้เนี่ย
ตัวเขาทำงานอยู่แล้วได้รับโทรศัพท์จากผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ภรรยาถูกแทงก็รีบออกมาจากที่ทำงานไปที่โรงพยาบาลทันที
ไปถึงพบว่าภรรยาเสียชีวิตแล้วปมเหตุเนี่ยตัวเขาก็ไม่
รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าภรรยามีปัญหากับใครคุยกับ
ใครอะไรยังไงบ้างเพราะไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวกันส่วนนาย
ทนผู้ก่อเหตุสามีผู้ตายบอกว่าไม่รู้จักนะครับแต่
รู้จักเพื่อนบ้านว่าผู้ก่อเหตุเคยมีปัญหากับภรรยาของ
เขาเนี่ยหลายครั้งแล้วที่ผ่านมาเคยขู่ฆ่าภรรยาเขามาหลาย
รอบด้วยจนกระทั่งเมื่อวานนี้เกิดเหตุขึ้นจนได้
ส่วนตัวคือไม่ไม่ทราบเหมือนกันแต่แต่เพื่อนบ้านเขาก็แจ้งว่า
เดี๋ยวรอให้เสร็จเรื่องเรื่องพิธีอะไรให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไป

สารวัตรอีกทีว่า จะมีแนวทางอะไรยังไง ค่อยว่ากัน ในเบื้องต้นนี้
ตอนนี้ขอขอเคลียร์เรื่องนี้ก่อน
สามีบอกว่าศพภรรยานี่ทางญาติญาติภรรยาขอรับกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะฮะ
ที่ตำบลโนนเจริญอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำนะครับ
ส่วนคดีก็ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ผู้ต้องหาตอนนี้ตำรวจก็ได้ตัวแล้ว
ที่บ้านโนนเจริญที่บ้านกรวดบุรีรำนะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้ไปคุยกับแม่ของผู้ตายคุณแม่ชื่อนางทองจันทร์อายุเจ็ดสิบสองปีแล้ว
บอกว่าลูกสาวเนี่ยมีสามีอยู่เชียงใหม่แล้วย้ายไปทำมาหากินที่นั่นได้สักแปดปี
เกิดเหตุขึ้นแม่บอกโอ้โหแม่ก็ตกใจมากนะ

แม่ผู้ตายอายุเจ็ดสิบสองนะครับแม่บอกว่าลูกสาวเนี่ยเป็นคนทำงานเก่งนะ
แต่ว่าเขาชอบดื่มพูดจาโผงผางแต่ความจริงไม่มีอะไร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าคนก่อเหตุเนี่ยโหดเยี่ยมเกินไป

เนี่ยชอบโทรมาหา

ตัวเธอเนี่ย

ก็เลยก่อเหตุขึ้นพี่

หนึ่งแล้วก่อนเกิดเหตุแค่วัน

ดีวันรุ่งขึ้นได้ข่าวร้าย

ชีวิต ก็พูดคุยอย่างกับเขาสั่งลาแหละเขาบอกว่าเขาคิดถึง

ว่า